ไปดูกันต่อยังอยู่ที่ภาคอีสานนะคะ

ไปดูเรื่องของประเพณีการแสดง

คุณคุณนี่ฮะไม่จริงใจเลยอะ
ใจทำยังไง โอ้อันนี้ไม่จริงใจ
ซ้อมใหญ่ขนาดนี้เอาไปดูดีกว่าว่าฟ้อนกระโดมันเป็นยังไง
ฮะ
งันเต็มจัง
นี่ค่ะคุณค่ะฟ้อนกระโดหนึ่งเดียวในอุดรธานี

ใช่คือเราอาจจะได้ยินแต่กระด้งใช่ไหมคะ

ก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเรือน
เอาไว้ฝัดข้าวเอาไว้ในการทำมาหากินกันไป
แต่ว่านี่คือกระโด่ค่ะกระโด่นี่นะคะเป็นเครื่องมือจับปลาจับกุ้งของชาวภูไทย
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนี่แหละสวยงามแปลกตาแล้วก็ใช้งานได้จริง
ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ประยุกต์นำเอาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มาเป็นการแสดงด้วย
จัดขึ้นภายในงานมรดกโลกบ้านเชียงนะคะ บริเวณลานวัฒนธรรมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง
ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
งานนี้โอ้โหยิ่งใหญ่มากค่ะเพราะเขามีขบวนแห่หกขบวนมาเข้าร่วม
ได้แก่ขบวนของเทศบาลโคกสูงเทศบาลดอนหายโศกเทศบาลหนองหานโรงเรียนหนองหานวิทยา
เทศบาลบ้านเชียงแล้วก็มีขบวนแห่ฟ้อนกระโดของชาวภูไทยอำเภอศรีธาตุด้วย
เรียกว่าทุกปีนี้นะคะเขาจะต้องจัดงานนี้ขึ้นมา
เพื่อให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวมาร่วมชมศิลปะวัฒนธรรมมาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวอุดรธานีค่ะ
นี่แหละค่ะใส่ผ้าถุงหนุ่มผ้าไทยเที่ยวมรดกโลกบ้านเจียง
พูดถึงอุดรเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มายาวนาน

ไปพิสูจน์ เนี่ย ไปได้ เคย ได้ยินแต่โรนัลโด อันนั้นไม่ใช่ เตะบอลเดี๋ยวคุณจะโดนโบไอ้เขาเตะบอล ฟอน กาโด ฟอนกระโด เอาว่ามา ค่ะ ค่ะเป็นประเพณีดีๆนะของชาวภาคอีสานเขาจัดกันเป็นประจำทุกปีใครที่อยากจะไปสัมผัสอยากจะไปเห็นด้วยตาเนี่ยก็ต้องไปนะปี ละครั้งเขาจัดงาน ค่ะ